ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณรุ่งสุริยานะครับร้อง

คุณรุ่งสุริยาร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ครับ

กองเชียร์เชียร์กันอย่าให้ร้องได้
ร้องได้จริงอยู่แล้วสบายมากเลย

เขาแต่งเพลงนี้เขาอยู่กับวงยอดรักสลักใจ
เขาเป็นคนแต่งเพลงรักแม่ม่ายให้กับยอดรักสลักใจดัง
แล้วพี่ดักกี้เป็นตลกประจำวง
แล้วบังเอิญนอกจากดากี้จะมีพี่โก้กรุงสยาม
โก้กรุงสยามอยู่กับยอดรักก็จึงแยกวงขอขอเกรียงไกรเนี่ย
ถึงว่าเปลี่ยนชื่อเป็นเกรียงไกรกรุงสยาม
แล้วโก้กรุงสยามนี่ก็คือพ่อแท้ๆของยายแหวว
ผมไม่กินอะไรไม่รู้รู้มากจังเบื่อตัวเองจังเลย
ขอบคุณคุณรุ่งสุริยามาก

ขอบคุณครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองท่าน

กดปุ่มใครกดได้คนแรกหนึ่งในสองคนนี้

พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์มาเลยครับ
เพลงแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะรู้จักด้วยนะเอาจริง
ฟังดนตรีมาแทนทันทันทันทันทันทันทันทันทัน

ถ้าเพลงนี้นะครับใช่เพลงโป๊เช๊จริง
คุณอุ้มลักษณะขึ้นมาร้องเพลงที่หก
มูลค่าแปดหมื่นบาทเลยนะครับ
โป๊ะเชะนะครับจะใช่เพลงนี้หรือเปล่า

ถูกไหมครับ

เอาล่ะคุณอุ้มลักษณาค่ะ อ้อมลาง มาเลยค่ะแล้วมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราค่ะ อ่าเคล็ดหน่อยเคล็ด หน่อยร้องได้ให้ล้าน ค่ะ

อยู่ตรงกลางนี่เลย
ตอนนี้นะนอกนอกจากงานแบบว่า ในวงการบันเทิงแล้ว ธุรกิจ มี มีละคร ลูกคมกามเทพอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสเสด็จญาติค่ะ เป็นซิทคอมค่ะ
วันนี้นะครับมาด้วยใจจริงนะครับคุณอุ้มลักษณะนะครับ
ร้องเพลงเรียกได้ว่าถ้าเปรียบกับพวกบรรดาศิลปินดารานี้อาจจะสู้ไม่ได้
มาด้วยใจอยากจะทำบุญอยากจะช่วยจริงนะครับ

โอ้โหถอนหายใจดังมาก
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพลงที่หกนะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
ตายแล้ว ชอบไหมชอบ

นั่นแหละน่าจะใช่เพลงที่ที่ที่บอกเมื่อกี้นี่แหละ
ของเพลงของเขาเนี่ยอยู่ในกวนที่มาร้องได้ให้บุญกับพวกเราด้วย
มาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ร้องได้แค่คำว่าชอบชอบไหมชอบไหมชอบไหมอันนี้
รู้จักเพลง รู้จักแต่ว่าเนื้อเพลงล่ะครับ รู้จัก ไม่ไม่ไม่

ก็คือรู้จักได้ฟังแต่ผ่านแต่ว่าร้องจริงจังเคยร้องบ้างไหมเพลงนี้
ถ้าร้องคาราโอเกะร้องได้ ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเนื้อร้องเอ็นเนี่ยมั่วแน่นอนอะคาราโอเกะ ร้องได้

ตัวช่วยครับช่วยได้ครับ ตัวช่วยถ้าเกิดว่า
แบบถ้าเกิดผิดได้คำเดียวหนูก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
ถ้าเต็มที่เลยนะอุ้มเราก็ใช้ให้หมดเลยตัวช่วยไม่ต้องไปแคร์คนที่เหลือหรอก

ลองดูนะฮะเอาหมดเลย เอาหมดเลยนะ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ ใช้ ใช้ค่ะ
ต้องใช้อยู่แล้ว
ตอนนี้นะครับแผ่นที่สามนะครับคุณบอลเชิญยิ้มเลือกไปแล้วนะครับ

แผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแล้วก็แผ่นที่หก
ตกลงว่าจะใช้แผ่นไหนครับ

คุณอุ้มลักษณะนะครับเลือกใช้ตัวช่วยนะครับ
แผ่นที่หกก็มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ
กลัวจังเลยคุณป่าตัวช่วยนะครับ
ได้หนึ่งคำอย่างนี้นะ แผ่นที่หก

เพลงเก่งของคุณครับ เย้ ก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดีเพราะ แผ่นนี้นะครับ เพลงเก่งก็บอกก็ยังดี

ไม่ดีเลย ปกติเขาปกติเขาได้เพลงเก่งนี่เขาต้องโอ้ยเยี่ยมมันสุดยอดไปเลย
บอกก็ยังดี คืออะไรอะ ไม่มั่น

เพลงเก่งของคุณอุ้มลักษณะคือเพลงอะไรครับ

ขอใจแลกเบอร์โทร
ชื่อเพลงยังผิดเลยนะ

คุณอุ้มจะต้องร้องเพลงนี้นะครับ

ทุกคำผิดไม่ได้เลย
ถึงจะได้เพลงที่หกนี้นะครับ

นะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ ขอให้โชคดีนะคะคุณลา
แวบเดียวแค่ดู พอทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปมันดู
ไม่ดีไม่งาม
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็น
ขอทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์
เขาเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบ
โทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบ
แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
หากดีเมื่อซิวมือมือบีจบไป รักแรกของฉัน
ไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจกันนี้ไปก่อนละดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
นับไม่ทันนะ
เพลินคิดว่าเพลงจบแล้ว
ให้เขามีสมาธิกับการร้อง
ดูตั้งแต่ดู

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เราตาเชียร์มาก

มูลค่าแปดหมื่นบาท

ประสาทอะ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง